มีเรื่องกระทบกระทั่งบนท้องถนนให้เกิดขึ้นให้ติดตามกันอีกแล้วค่ะ

แต่ว่าจะเป็นยังไงติดตามกันเลยค่ะ
คลิปนี้ค่ะเป็นเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างชายหนุ่มขับรถเบนซ์กับชายชาวต่างชาติชาวเบลเยียมกลางสี่แยกไฟแดงในจังหวัดระยองนะคะ
โดยชายขับเบนซ์เนี่ยได้บันดาลโทสะลงจากรถมาต่อยชายชาวเบลเยียมจนล้มลงกลางถนนก่อนจะขับรถออกไป
ซึ่งผู้โพสต์ก็บรรยายข้อความค่ะ บอกว่าอันนี้ไม่ต้องกลับรถต่อยแล้วหนีเลย เรื่องมีอยู่ว่าฝรั่งขับรถจะไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน แล้วเกิดไปฟาดหน้าพี่เบนซ์เขาเข้า
เบนส์เลยปาดคืนแล้วเบรกจะให้ชนท้ายก็เลยมีปากเสียงกัน
ล่าสุดคลิปนี้ก็ถูกแชร์ไปตามแฟนเพจ Facebook ชื่อดังต่างๆนะคะ แล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมคนขับรถเบนซ์เป็นจำนวนมากค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราได้สอบถามไปยังนางอัชราวดีแฮเตอร์คานนะคะวัย สามสิบแปด ปีเจ้าของคลิปวิดีโอ
อ้างว่าชายต่างชาติที่ถูกต่อยเนี่ยเป็นสามีของเธอเอง ชื่อว่านายโรแลนด์แฮเตอร์คานต์วัย หกสิบแปด ปี สัญชาติเบลเยียมค่ะ
เหตุเกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกไฟแดงระยองออคิดตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง เมื่อช่วงเช้าของวันพุธที่ผ่านมานะคะ
ระหว่างที่เธอและสามีเนี่ยขับรถไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟระยอง ก็มีการขับรถปาดหน้ากันกับคู่กรณีที่ขับรถเบนซ์ค่ะ
หลังจากนั้นชายขับรถเบนส์ก็ได้เปิดกระจกพูดจาหยาบคายแล้วก็ชูนิ้วให้
จนกระทั่งรถไปจอดที่สี่แยกไฟแดง สามีของเธอได้ลงจากรถไปถามคู่กรณีเป็นภาษาดัตช์ว่า
คุณขับรถอย่างนี้ได้อย่างไรจนทำให้คู่กรณีไม่พอใจแล้วก็ลงมาต่อยค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มีคำสัมภาษณ์ของชายขับรถเบนส์ออกมาเช่นเดียวกันเขาให้การแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเขาขับรถไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในระยองเหมือนกัน
ทำให้ผมต้องเบรกกระทันหันจนเสียหลักเกือบชนฟุตปาด จากนั้นรถคันนี้ก็ขับออกไปแล้วก็เบรกอีกหลายครั้งนะคะ
แต่เขาขับมาปาดแล้วก็เบรกให้ชนแบบนี้หลายครั้งจนเกือบเกิดอุบัติเหตุ ด้วยความโมโหผมจึงขับรถแซงไปก่อนหันไปด่าหนึ่งคำ

ฝรั่งคนขับมีอายุแล้วเดินมาที่รถผม
เคาะกระจกเรียกผมก็ไม่เปิดเขาก็ทุบกระจกติดติดกัน
ผมจึงลดกระจกลง เห็นลักษณะพูดเหมือนภาษาดัตช์
แต่แทนที่เขาจะกลับไปที่รถเนี่ยเขากลับมาชกที่หน้าของผมหนึ่งครั้ง
ด้วยความโมโหค่ะผมเลยกลับผมเลยเปิดประตูรถแล้วก็ลงไปชกหน้าฝรั่งคนนั้นคืน
แล้วก็ขับไปส่งลูกสาวต่อที่โรงเรียนนะคะ

ว่าจริงแล้วเนี่ยมั่นใจว่าภรรยาของชาวต่างชาติที่อัดคลิป

แต่ตัดแค่คลิปตอนที่ผมลงไปชกฝรั่งไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์

จะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำให้เสื่อมเสียนะคะ
โดยไปสอบถามทางด้านตำรวจ
ร้อยตำรวจโทยิงหัทยาสัมมารองสารวัตรสอบสวน

ก็ได้เดินทางมาแสดงตัวตนที่สถานีตำรวจเช่นเดียวกัน
ซึ่งแน่นอนจะต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ
จะสอบวันนี้เวลา สิบนาฬิกาค่ะ